โอ้ยวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผักตบชาวาเนี่ยไม่มีประโยชน์ซะเลย

ทิ้งรู้ไหมว่ามันมีประโยชน์
แล้วก็กินได้ด้วย กินได้ด้วยเหรอครับ

พี่ชื่อพี่ปุ้ยทำงานอยู่ที่ศูนย์ฝึกมีชีวิตนี่ค่ะ
โอ้โห อยากรู้มากเลยว่ามันกินได้อย่างไร

ได้เลย เอาไปกันเลย
เอาละครับถึงแล้วครับตรงนี้
เป็นจุดที่เราจะมาทำเมนูจากผักตบชวา
ว่าแต่ส่วนไหนที่สามารถเอามาทำของกินได้อะฮะ

วันนี้เนี่ยเราจะเอาต้นอ่อนมาทำเป็นอะไรฮะ

ขั้นตอนแรกครับพี่ปุ้ยทำยังไงฮะ

เราก็เอามาล้างน้ำนะคะแล้วก็เอามาหั่นค่ะ

เอาไป ต้มเลย ค่ะ ทำไงต่อฮะ อ๋อเอา ไปต้ม
ทิ้งไว้ประมาณกี่นาที ไม่นานค่ะ
พอให้ผักมันนิ่ม

อันนี้ต้องรอใช่ไหม อ๋อ ใช่ค่ะ พอได้

โหต้มแป๊บเดียวเองฮะได้แล้ว

แล้วก็กรองแยกกากใยก่อน

พอได้น้ำแล้วเราก็เริ่มมาปั้นแป้งกันเลยนะคะ
ก่อนอื่นนะคะเราจะชั่งแป้งอย่างละ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับก็จะได้ประมาณนี้

ตอนนี้เอามาตัดแบ่งเลยค่ะ

เราก็จะคลุกแป้งข้าวโพดเพิ่มนะคะ
เพื่อควบคุมความชื้นนะคะที่อยู่ในกล่อง
แล้วก็พับกลางหมุนไปเลย

ใช่ค่ะน้ำพริกผักตบชวา

น้ำพริกผักตบชาวาขั้นตอนแรกต้องทำยังไงบ้างฮะ
ก็คือหนึ่งเอาผักตบชาวาที่เป็นต้นอ่อนแบบนี้ค่ะ

ได้อย่างนี้แล้วเราก็จะไปล้างน้ำเกลือ
ล้างน้ำเกลือ สามสี่ รอบหรือกว่าน้ำจะใส
นี่ได้มาแล้วครับหลังจากที่ยีมาแล้ว

ชุบแป้งทอดกรอบ
ต้องบอกเลยว่าผักตบชวาที่นี่สะอาดจริงๆนะฮะ

เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าของที่นี่กินได้แน่นอนครับ

แล้วเราก็จะปั่นแต่เราจะปั่นเขาไม่ละเอียดนะคะ

กระเทียมเจียว สอง กิโล หอมแดงเจียวแล้ว หนึ่ง กิโล พริกจินดาทอด หนึ่งขีดครึ่ง สองกิโล กิโล
ปลาย่างป่นแล้วครึ่งกิโลห้าร้อยกรัม

เราก็เอาส่วนผสมทุกอย่างนี้ ผสมรวมกัน ครับ แซ่บอีหลี

บะหมี่พร้อมน้ำพริกพร้อม
น้ำพริกกับตัวเส้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ฮะ

มาเนี่ยเป็นผักตบชวาที่สะอาด

แล้วก็สามารถที่จะกินได้ ใช่ค่ะใช่

ผมจูด้งและแม่ต้องลาไปก่อนแล้ว